เดตความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันก่อนนะครับ
ในการลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย

กับเมซิเจชนะทิพย์สงกระสินนะครับ
ไปติดตามบรรยากาศทั้งหมดนี้จากผู้สื่อข่าวของเราครับ
คุณวิรวิทย์เจริญเชื้อรายงานมาจากกรุงอาบูดาบีสหรัฐอาหรับเอมิเรตครับ
การฝึกซ้อมสองวันก่อนการแข่งขันครับ

เน้นให้นักเตะซ้อมการเข้าทำในรูปแบบต่าง
ส่วนแฟนชาวไทยครับจะเดินทางมาถึงสหรัฐอารับเอมิเรส

ก่อนที่ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรส

ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเฮดโค้ชทีมชาติไทย
เน้นการฝึกซ้อมแท็กติกการเข้าทำรูปแบบต่างๆ

ขณะนี้นักเตะเริ่มเห็นภาพของแท็กติกชัดมากขึ้น
เหลือเพียงการกำชับในครั้งสุดท้าย
ขณะเดียวกันในสถานการณ์ที่ทีมไทยต้องการแต้ม
หากมีความจำเป็นก็อาจจะต้องลองแท็กติกใหม่เพิ่มขึ้น
ณเวลานี้นะครับเด็กทุกคนก็ พร้อมนะครับ

วันนี้เราเองต้องการที่จะให้เขา มีความกระหายในการลงทำหน้าที่นะครับ
เขาก็เชื่อมั่นว่าเขาเล่นในบ้านเขามีศักยภาพที่แข็งแกร่ง
เราก็รู้นะครับว่าพี่สงฆ์เขาเป็นยังไง
ฉะนั้นเราก็คง ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่นะครับ
ส่วนนี้ก็คือบรรยากาศที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยรวมตัวกัน
เซอร์ไพรส์วันเกิดเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์ที่จะครบรอบ ยี่สิบสาม ปีในวันนี้

ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักทีเดียว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ขออวยพรให้เมซิเจประสบความสำเร็จ
ในเส้นทางของนักฟุตบอลต่อไปในอนาคตนะครับ
ขณะที่แฟนฟุตบอลชาวไทยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนจากเมืองไทย
ได้ออกเดินทางจากกรุงเทพมหานครสู่กรุงอบูดาบี

และเดินทางถึงกรุงอบูดาบีในเวลาประมาณหกนาฬิกา

แต่อย่างไรก็ตามทางเจ้าภาพไม่อนุญาตให้นำกลองเข้าสนาม
รวมถึงพลุไฟและไม้เซลฟี่ตามกฎของเจ้าบ้าน
คุณผู้ชมครับอุณหภูมิในขณะแข่งขันวันที่หกตุลาคม
ของสหรัฐอารับเอมิเรสกรุงอาบูดาบี
จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอุณหภูมิที่ใกล้เคียงกับประเทศไทยนะครับ
ซึ่งน่าจะเป็นปัจจัยที่จะส่งให้ทัพช้างศึกนั้น
สามารถประสบความสำเร็จในการแข่งขันแมชนี้ได้เช่นกันครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงอาบูดาบีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับ